ส่วนข่าวอื่นๆเรามาดูกันก่อนไฟไหม้ชุมชน หลังวัดกาญจนสิงหาดวรวิหารครับที่ย่านตลิ่งชันโอ้โหกว่าจะดับไฟได้
ไฟมันแรงขนาดนี้ครับ
สองเลยป่ะ โอ้ยมีคนอยู่
บ้านใครนั่นน่ะไหม้แล้วน่ะเข้าหลังที่สองน่ะ
คุณผู้ชมดูไฟสิครับคุณผู้ชมโอ้โหแรงจริง
นั่นบ้านไม้ทั้งนั้นด้วยนะหลังนั้นน่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสนบางเสาทงรับแจ้งเหตุว่าไฟไหม้บ้านเรือนของประชาชน
ในชุมชนหลังวัดกาญจนสิงหาดวรวิหาร

แก้วเงินทองหกแขวงคลองชักพระ
เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ

จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร

สถานีใกล้เคียงมาสนับสนุนอย่างเต็มที่
ซึ่งที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นไหมครับเป็นชุมชนแออัด
ซึ่งตั้งอยู่ติดกับคลองชักพระนั่นแหละนะครับ

เจ้าหน้าที่เร่งต่อสายฉีดน้ำดับไฟนะครับ

เป็นบ้านไม้ปลูกติดติดติดกันหลายหลังเลยฮะ

จึงสามารถคุมไฟเอาไว้ได้

มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไปประมาณยี่สิบหลังคาเรือนครับ
ส่วนสาเหตุของไฟไหม้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ